ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับออกมาแจ้งความแล้วก็ร้องเรียน ต่อสื่อมวลชน ค่ะ
บอกว่าให้ระวังผู้ชายคนหนึ่งนะ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบและเอามีดมาไล่แทงชาวบ้านแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ผู้หญิงคนที่ออกมาโพสต์ต้นเรื่องเนี่ย
เป็นสาวขายลาบเธอขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วก็มี แฟนเนี่ย สามีนั่งซ้อนท้ายปรากฏ สามี ซ้อน
มีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีแดงขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบ

โอ้โหนี่เธอบอกว่าสามีโชคดีนะที่เบี่ยงตัวหลบได้ทัน
แล้วรอยมีดมันโดนแค่แบบเป็นแผลถลอกตรงข้างเอวอะค่ะ
เหตุการณ์ที่เธอเอามาโพสต์ไว้เอามาแจ้งความไว้เนี่ย
เกิดขึ้นที่หน้าปั๊มก๊าซตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เธอเอามาโพสต์เตือนภัยเพื่อช่วยกันป้องกัน
หลังจากนั้นก็มีคนออกมาโพสต์อีก
บอกก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นจิตอะไรหรือเปล่า
มาคอยไล่แทงชาวบ้าน
โดยที่ไม่รู้จักกันไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนด้วยซ้ำนะครับ
แล้วก็มีการแจ้งความไว้ที่สพยเมืองเก่าที่ขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยนะครับภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
คือพันธ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจ
เปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่าคดีนี้ตำรวจให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่ง
แล้วก็ต้องตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็วเพราะถือว่าเป็นบุคคลอันตรายนะครับ
ภายหลังจากมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความแล้วก็มีการสั่งการให้ทางชุดสืบสวน
ลงพื้นที่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
จากการสืบสวนมีพยาหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าคนร้ายรายนี้คือนายปิงปองฮะ
ซึ่งมีบ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านเป็ด แล้วก็มีการลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายปิงปองด้วยนะฮะ
แต่ว่าไม่พบตัวของนายปิงปองตำรวจคาดว่าคนร้ายรายนี้จะรู้ตัวแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ทีนี้ตามเบาะแสจนเจอแล้วก็ประสานคนใกล้ชิดที่นายปิงปองให้ความเคารพนับถือ
ซึ่งเป็นรุ่นพี่ ให้รุ่นพี่คนนี้ไปขอให้นายปิงปองเข้ามอบตัวกับตำรวจ
แต่ปรากฏว่ารุ่นพี่ก็ทำตามตำรวจนะไปขอให้นายปิงปองเข้ามอบตัว
แต่นายปิงปองไม่ยอมไม่ฟังแล้วก็หลบหนีไป
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวคาดว่าจะพบตัวในเร็วนี้นะ
ตอนนี้ก็ออกหมายเรียกแล้วนะไม่มาก็ตามจับแหละครับ